พี่น้องเกษตรกรที่รักทุกท่านครับ
ตอนนี้มีคำเตือนให้ระวังแล้วก็ดูแลพืชผลของท่าน

สภาพอากาศที่จะส่งผลต่อพืชผลของท่านได้
คำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาแบบนี้
เกษตรกรบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและภาคกลางตอนล่าง
ระมัดระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดต่อผลผลิตของท่าน

กรุงเทพก็อาจจะเจอฝนได้
คุณผู้ชมเห็นหมอกมา สองสาม วันแล้วใช่ไหม

หมอกหนาในบางพื้นที่มา สองสาม วันแล้ว

ดังนั้นนะครับพื้นที่ที่เมื่อกี้เตือนเกษตรกร

ยังต้องเตือนคนอื่นด้วยให้ระวังฝน

เห็นแผนที่และเห็นขาวและมีพื้นที่ดำ

ตอนนี้ภาคเหนือในบ้านเรา
หรือว่าตอนบนของประเทศไทย
มีหมอกในตอนเช้ากับมีหมอกหนาในบางพื้นที่

และยอดดอยมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่อยู่ อ๋อยังมีด้วย

เมื่อวานเราบอกไปแล้วว่ากระแสลมฝ่ายตะวันตก
จากประเทศพม่าพัดเข้ามาปกคลุมบ้านเราตอนบน
นี่แหละยังเป็นปัจจัยที่ทำให้ภาคเหนือ
อากาศเย็นและหนาว
เคลื่อนฝั่งไปดูทางภาคอีสานกันบ้างดีไหม
ภาคอีสานตอนนี้นะครับ
มีปัจจัยจากอะไรรู้ไหมคุณ
จากบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็น
ปกคลุมทะเลจีนใต้
แล้วมันมาส่งผลต่อลมตะวันออกคุณดูทิศดูทางให้ดีนะ

ก็พัดนำความชื้นจากอ่าวไทย
จากทะเลจีนใต้มาปกคลุมบ้านเรา
ความชื้นเหล่านี้ที่มาปกคลุมอีสานตอนล่าง
ปกคลุมพื้นที่ภาคกลาง
ปกคลุมพื้นที่ภาคตะวันออก

ทำให้ฝนตกลุกลามขึ้นมาถึงอีสานตอนล่าง
ถึงได้เตือนกันว่าอีสานตอนล่าง
ภาคกลางภาคตะวันออก
แล้วก็ภาคใต้ตอนบนอาจจะเจอฝน
จู่ก็มีฝนมาอันนี้ต้องระวัง ใช่ครับ
ส่วนภาคใต้ทั้งตอนกลางตอนล่างยังคงมีฝนบางแห่งในระยะนี้

ดังนั้นตรวจสอบแยกเป็นรายภาคกันเลย
เหนือจะเป็นยังไงและอุณหภูมิต่ำสุดจะเท่าไหร่
ดูตามนี้นะฮะเห็นสีเขียวนี่คือเรื่องของอากาศเย็น
ตอนบนของภาคเหนืออากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส
อยู่ที่เชียงรายแม่ห้องศรยังอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียส
ในตอนเช้านะครับ
แล้วก็อุณหภูมิสูงสุดเนี่ยโอ้โหถ้ากลางวันถามว่าร้อนไหมร้อน
สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส
แต่ยอดดอยอากาศหนาวจัดนะฮะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สองถึงสิบเอ็ด องศาเซลเซียส
มีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่ครับ

และมีหมอกหนาในบางพื้นที่ระมัดระวังในการขับขี่ด้วยนะครับ
โดยมีฝนบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับจะมีฝนเกิดขึ้น
ส่วนยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด
อุณหภูมิที่ยอดภู เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสครับ
มาดูภาคกลางกันบ้างครับอากาศเย็นนิด
นิดนิดต้องบอกนิดนิดนะฮะ นิดมากเลยอะ
กับมีหมอกในตอนเช้าและที่สำคัญมีฝนฟ้าขนอง
ร้อยละสิบของบางพื้นที่ส่วนมากทางตอนล่างของภาคนะครับ
ส่วนภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีหมอกในตอนเช้า
ฝนฟ้าขนองยังไม่มากนักคือร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยกันบ้างครับมีเมฆเป็นส่วนมาก
กับมีฝนฟ้าขนองถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วนะ

สุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสครับ
ส่วนภาคใต้ฝั่งทะเลอันดามันมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
แล้วมีเมฆเป็นส่วนมากฟ้าครึ้มด้วย
ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลมีฝนตกอยู่นะครับ
กรุงเทพมหานครล่ะจ๊ะเป็นยังไง
ไม่หนาวฮะ อากาศแค่ต่ำสุด ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ
มีเมฆบางส่วนเท่านั้นเองมีหมอกในตอนเช้า
ที่สำคัญอาจจะเจอฝนได้ด้วยนะ
แต่ว่าฝนเกิดขึ้นร้อยละสิบของพื้นที่

ปัจจัยต่างที่เราอาจจะทั้งสังเกตบนท้องฟ้า

ปัจจัยอะไรที่ทำให้เรารู้ว่ามีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
พระอาทิตย์มาแล้วเนี่ย พระอาทิตย์มาตอนไหน
มาตอนเช้ามาตอนเที่ยงมาตอนบ่ายร้อนจัดเลย
นี่ไปดูว่าคาถายังไงถึงจะสังเกตได้ว่าอากาศเป็นยังไง
นี่ครับเดี๋ยวดูอันนี้มีเมฆมาก่อน

ฟ้าครึ้มช่วงสายหลังบ่ายแดดจัด
หัวค่ำร้อนอบอ้าวเหนียวเนื้อก็เหนียวตัว
นั่นแหละสัญญาณว่าฝนมา
ถ้าเรารู้สึกว่าออกไปข้างนอกแล้วเหนียวตัวเนี่ย

ต้องสังเกตตั้งแต่เช้าฟ้าครึ้มช่วงสาย
แต่เอ๊ะทำไมบ่ายมันถึงแดดแรงแดดจัดแบบนี้

เช้าครึ้มแดดบ่ายเย็นเริ่มอบอ้าว

พอแล้วอย่ามาตอนเย็นนะคะเดี๋ยวรถติดนะคะ
แหละครับก็เตรียมทั้งสภาพร่างกายของท่านให้พร้อม
ในการดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็อย่างที่ย้ำเตือนไป
พี่น้องเกษตรกรก็เตรียมพื้นที่ของท่านด้วย